ฟุตบอลไทยค่ะนะฮะตอนนี้ตำรวจเขาไล่กวาดล้างเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
อยู่ใช่ไหมแล้วไปเจอเว็บหนึ่งที่มีคนที่ทำเว็บพนันออนไลน์
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาแล้วก็มีหมายจับเนี่ย

ประธานสโมสรเลยเป็นทีมในไทยลีกด้วย
เป็นบ้านของพ่อตานะครับเดี๋ยวไปดูช่วงบุกจับหน่อยนะครับ
ศาลอาญาที่ หนึ่งแปดเก้าทับสามนะครับสองห้าหกหกลงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ
ให้จับกลุ่มตัวนายพงศิริ ครับ เอ่อธาราธาราชศักดิ์ราชวงศ์ศักดิ์วงศ์ศึกอ่า
โทษทีครับผมในฐานข้อหากระทำความผิด
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายช่วยโฆษณาหรือชักชวนในทางตรงหรือทางอ้อม
นี่เป็นคลิปตอนที่ตำรวจไปตามเจอตัวนะฮะที่บ้านของพ่อตานะครับ
แล้วก็อ่านหมายจับให้ฟังนะฮะ
นายพงศิริฐานราชวงศ์ศึก ชื่อเล่นชื่อตาน
ค่ะ เขาเรียกกันบอสตาน ประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ
ทีมในไทยลีกของไทยเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ชุดเฉพาะกิจปราบรามการกระทำความผิดทางออนไลน์
นำหมายจับของศาลเนี่ยไปอ่านให้ฟัง
ไปเจอตัวในบ้านพักที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะครับ
หลังถูกออกหมายจับตามข้อหาเรื่องของการเล่นพนันแล้วก็
ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินนะครับ

จากนั้นก็คุมตัวบอสตานมาส่งให้กับพนักงานสอบสวนสนมักกษันนะครับ
เป็นเจ้าของคดีนะฮะลงมาที่กรุงเทพนะครับ
โดยทางพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
มาร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาด้วย พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่า
คดีนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาไว้สามคนนะฮะ
สำหรับเว็บพนันออนไลน์เว็บนี้นะครับที่บอสตานเขาเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็มีนายพงศิริหรือว่าบอสตาน มีนายพัศกรหรือกันทรจันมโยม
คนนี้จะเป็นหุ้นส่วนกับบอสตานจับได้ก่อนแล้วนะฮะ
ที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้ แล้วก็มีนายดานุพลดอกจันทร์
ซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนกับบอสตานเหมือนกันคนนี้ยังจับไม่ได้ นี่นะครับ
ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานมัดแน่นนะครับเพราะว่าคดีนี้เนี่ย
ตามสืบมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นู่นนะฮะนี่มาจับได้ปีหกหกนะครับ
จากการสอบปากคำเนี่ยตำรวจก็มุ่งเน้นสอบปากคำเกี่ยวกับ
เรื่องการทำธุรกิจต่างของบอสตาน แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้
แล้วก็ความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันที่ทำอยู่เดี๋ยวจะประสานกับทางปปงในการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดของบอสตาน
ว่ามันเป็นเงินที่มาจากการทำเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ เอาเงินเนี่ยไปฟอกเงินหรือเปล่า
ค่ะ อย่างเช่นเอาไปซื้อสโมสรลำพูนวอริเออร์ เนี่ยมันใหญ่ตรงนี้แหละประเด็นน่ะ
นี่ไงเห็นไหมฮะไหนจะบ้านที่ดินในภาคเหนืออีกลำพูนพยาวเชียงราย
รถหรูอีกหลายคันคือมูลค่าทรัพย์สินของบอสตานเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทนะครับ
ถ้าพบว่าเอาเงินที่ได้จากการทำเว็บพนันออนไลน์ไปซื้อมาเพื่อฟอกเงินเนี่ยต้องถูกอายัดทั้งหมดนะฮะ
แต่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะครับว่า ในเรื่องหนึ่ง
หนึ่งก็คือเรื่องข้อหาร่วมกันจัดมีการเล่นการพนันออนไลน์ก่อน อันนี้มีหลักฐานนะครับ
ยืนยันว่าผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับมีส่วนร่วมนะครับ
และข้อหาฟอกเงินก็มีหลักฐานยืนยันว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีส่วนร่วม
ธุรกิจสโมสรเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับอ่า
เงินที่ได้มาจากการพนันออนไลน์นะครับของบอสตานเอาเงินที่ได้จากการพนันออนไลน์ไปซื้อ
ธุรกิจตัวนี้ก็ต้องมีการดำเนินการอายัดนะครับอายัดทรัพย์สินที่ได้ทั้งหมด
กิจการของสโมสรก็คงดำเนินต่อไปได้นะฮะการแข่งขันอะไรผมก็เชื่อว่าคงดำเนินต่อไปได้นะครับ
เพียงแต่ว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่ เป็นทรัพย์สินของบริษัทที่ทำเรื่องสโมสรเนี่ยนะครับ
ก็ต้องโดนอายัด ท่านผู้ชมครับทนายความของบอสตานบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอคุยรายละเอียดกับทางบอสตานก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็มีอาการเครียด ค่ะ
ยังไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ ตอนนี้ก็ถูกคุมขังเอาไว้นะฮะ
เดี๋ยวต้องเตรียมหลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัว ส่วนทางครอบครัวของบอสตาน
ยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยเหมือนกัน
อะไรนะครับ ยังคุยกันไม่เสร็จเลยครับเพราะว่ามันต้องรอสอบสวน
ให้ครบก่อนนะครับผม ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าพนักงานสอบสวนติดธุระด้วย
อ๋อแสดงว่าคืนนี้ก็อาจจะต้องอยู่ที่นี่ก่อน เราก็ไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์อะไร เขามี อ่าพรุ่งนี้ครับผม ยังครับยังยังครับ
ต้องรอพนักงานสอบสวนอีกทีครับ
ทีนี้แฟนคลับของ สโมสรลำพูนวอริเออร์เขาก็เป็นห่วงกันแล้วฮะ ค่ะ
ดูการที่เรารู้สึกจะได้อันดับสิบมั้งนะที่บุรีรัมยูไนเต็ดได้แชมป์นะฮะ
โพสต์ข้อความนะฮะล่าสุดนะครับ
เปิดตัวผู้บริหารกับสปอนเซอร์ใหม่ของสโมสร
ที่เข้ามารับช่วงต่อในวันนี้แล้วทันทีนะฮะ
แฟนคลับจะได้สบายใจว่าสโมสรก็ยังเดินอยู่

ติดตามเชียร์ลำพูนวอริเออร์มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสโมสร เมื่อ สิบสาม ปีก่อน
ข่าวที่ประธานสโมสรบอสตานถูกจับเนี่ย
หรือว่าต้องเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ที่ออกมาในวันนี้เนี่ยนะฮะ

เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของทีม
ขณะเดียวกันแฟนคลับที่ลำพูนนะฮะ
ก็เชื่อเช่นกันว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับทีมฟุตบอล

ทีมก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้หลายสิ่งหลายอย่างต่างนานานะครับ
ในฐานะแฟนคลับแฟนบอลจะตามเชียร์กันต่อไปอย่างแน่นอน
อยากฝากบอกให้สำหรับแฟนบอล ลำพูนวอริเออร์ทุกคนนะครับว่า
ตอนนี้พวกเรา ต้องเชื่อมั่นแล้วก็สู้ต่อไปสำหรับลำพูนวอริเออร์ครับ
แต่มันก็ต้องรอดูการขยายผลจากทางปปงและตำรวจนะนะ ค่ะ
ว่าถ้าเกิดไอ้เงินจากพนันออนไลน์ที่ บอสตานที่เขาเอามาซื้อเอามาทำทีมลำพูนวอริเออร์เนี่ย
ถ้ามันเกี่ยวพันไปถึงมันต้องมีการอายัดทรัพย์สินแบบไหนยังไง
อะไรที่ต้องยึดมาเป็นของหลวงอะไรแบบไหนยังไงโอ้โหมันจะพันกันไปหมดเลยนะฮะ

ประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องของสิทธิ์ในการเล่นในไทยลีกอีกเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตเราถามไปยังบิ๊กแชมป์นะครับคุณกรวีปริศนานันทกุล
ตอนนี้เป็นรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกนะครับที่ดูแลฟุตบอลไทยลีกเนี่ย
ยืนยันว่าลำพูนวอลิเออร์ยังคงได้สิทธิ์ในการแข่งขันไทยลีกต่อ
นะครับกรณีที่เกิดขึ้นกับบอสตานนี่ถือว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องกับสโมสรก็เป็นเรื่องของนายพงศิริเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวทาง ไทยลีกเนี่ย
จะเรียกผู้บริหารชุดใหม่ของทีมลำพูนวอริเออร์เนี่ย
มาพูดคุยมาหารือกันว่าจากนี้ไปจะเอายังไงต่อ
จะเรียกผู้บริหารทีมต่างมาคุยกันด้วยนะครับ ลำพูนก็ขึ้นอยู่กับว่า ค่ะ
จะส่งทีมแข่งต่อหรือจะยุบทีมถ้ามันเกิดปัญหาจริง
ส่วนทางไทยลีกเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับทางไทยลีกของเขา
ก็เป็นเรื่องของทางสโมสรที่ต้องเคลียร์กันเป็นเปราะไปนะครับ